นี่ ดูชิ้นชิ้นใหญ่มาก เออแล้วไส้ทะลักแน่นเนือง กรอบเกลียวกรุบกรับเลย
ขนมเบื้องของยายเนี่ยแกทำเองนะ

ใช้วัตถุดิบต่างคุณภาพดีเวอร์
โอ้โหดิฟเฟอร์เลยนะ

หลายที่เขาใส่ครีมเขาบีบลงไปใช่ไหม
แต่เนี่ยเขาใส่น้ำตาลข้นแทนเพราะเป็นแบบโบราณจริง

โอ้โห คือมันล้นล้นขนมเบื้องอะ

แล้วถามว่าให้เยอะให้แยะขนาดนี้
ทางร้านเขาคิดยังไงกันบ้าง
เขาบอกว่ามีสามไส้นะก็คือหวานคาวและผสม
แล้วให้ ไส้เยอะ หนึ่งชิ้น สิบ สองบาทที่ข่าวจะ บอกว่าคุณป้า

มันเหมาะสมกับคุณภาพ
แล้วก็รสชาติที่เราได้ลองทานกันดู
คุณดูค่ะเขาเสิร์ฟมาเป็นชุดแบบนี้
ดิฉันว่าอิ่มจุใจแน่นอน
ไปกันดีกว่าร้านเนี่ยอยู่ตรงข้ามโรงเรียนวัดสะเกด

ใครผ่านไปผ่านมาแถวนั้นแวะอุดหนุนกันได้เลยนะ
หลายคนบอกเลยนะคะว่าชอบมากทานแล้วดีมาก
เต็มสิบสิบสิบไม่มีหักเลย
ยังไงก็ตามค่ะที่เราได้เห็นแบบนี้
ก็ต้องขอบคุณเจ้าของคลิปนี้ด้วยนะคะ

ของกินอย่างนี้เนอะถูกใจแน่นอนล่ะค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว ใช่ครับ แล้วมา
กันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบาย
กับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง